แกะรอยจากภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับ
ไปจับสองผัวเมียอาชีพหลักขายผลไม้
อาชีพเสริมที่ผิดกฎหมายคือมาตามบ้านเรือนของประชาชน
แล้วก็ลักของเข้าไปแบบนี้ฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะที่คนร้ายชายหญิงนะครับซ้อนรถนะฮะเข้าไปก่อเหตุ
งัดบ้านของผู้เสียหายขโมยทรัพย์สินไปนะครับ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยตระเวนก่อเหตุมานานหลายเดือนแล้วนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสืบสวนติดตามจนรวบตัวได้
ผู้ต้องหาคือสามีภรรยากันนะครับฝ่ายชายชื่อนายมารุธกิจสงวนอายุสี่สิบปี
และนางสาวพาสิตากิจสงวนอายุยี่สิบหกปีครับ
ส่วนของกลางนะครับที่ตามไปยึดได้ในบ้านเช่านะฮะ
อยู่ที่ถนนชัยเพชรมงคลตะบนบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานี่แหละครับ
มีหลายสิบรายการเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ
คือมีทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุด้วยเขาเอาค้อนไปพันผ้า
เอาเหล็กที่ใช้ทุบกุญแจไปพันผ้าคือเวลาตีปั๊บมันจะได้เสียงดังน้อยลงหน่อย
จะเข้าไปขโมยของเขาไขควงหกเหลี่ยมกันไกล
อันนี้พวกอุปกรณ์ก่อเหตุทั้งคู่สารภาพว่าตระเวนก่อเหตุในหลายพื้นที่ครับ
ทั้งในอำเภอเมืองสงขลานาม่อมหัดใหญ่สิงหานครโอ้ไปหลายอำเภอนะ นะครับ
โดยเริ่มก่อเหตุโน่นน่ะโควิดมารอบแรกอะครับเมษายนฮะ
พอเมษายนธุรกิจปิดเขาบอกว่าได้รับผลกระทบ
หากินไม่ได้ฝืดเคืองรายได้ลดไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว
อย่างที่บอกนะฮะกลางคืนกลางคืนอาชีพหลักไปขายผลไม้
ส่วนกลางวันมาทำอาชีพเสริมที่จะติดคุกนะครับก็คือไปตระเวนขโมยของเขา
ขณะก่อเหตุเขาบอกว่าจะรีบหยิบหยิบหยิบมานะหยิบไม่ดูอะ
แล้วเอามากองรวมกันในบ้านโดยไม่รู้ว่าของที่หยิบมามันมีค่าอะไรเท่าไหร่หรอก
แล้วก็ของส่วนใหญ่เนี่ยก็เก็บไว้ที่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปขาย
มีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่เอาไปขายในตลาดวันอาทิตย์ที่ทำอย่างนี้
เขาบอกว่าสถานการณ์มันบีบบังคับครับ
ก็ฝากขอโทษนะครับผมที่ว่าผมทำความเดือดร้อนให้ผู้เสียหายทุกท่านครับ
ขอโทษจริงๆครับถ้าผมมีเงินหรือว่าผมมีทางที่ดีกว่านี้ผมก็คงไม่ทำครับผม
ช่วงแถลงข่าวครับคุณผู้ชมครับมีผู้เสียหายที่รู้ข่าวหลายคน
ไปดูของกลางแล้วก็ไปเจอนะจำทรัพย์สินของตัวเองได้ที่ถูกขโมยไป
ขณะที่เมื่อวานนี้ก็ยังมีอีกหลายสิบคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุถูกจับแล้ว
อ้าวใครสงสัยนะครับว่าของของท่านหายนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในสิงหานคร
อำเภอเมืองสงขลานาม่อมอะไรพวกนี้นะไปดูของกลางได้ที่สพคองหงครับ
คอหงฮะผัวเมียเนี่ยถูกแจ้งสามข้อหาครับ
ร่วมกันลักทรัพย์ร่วมกันกระทำผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ใช้ยานพานะในการก่อเหตุจากนั้นก็ส่งดำเนินคดีนะครับ
แต่สงสารลูกสิฮะ ลูกห้าขวบกับเจ็ดขวบนะครับนี่ฮะ